เจ้าหน้าที่ได้บุกเข้าไปทลายร้านคาราโอเกะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ซึ่งนอกจากจะพบว่ามีเด็กสาวชาวลาว
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาค้าประเวณีแล้วนะครับ
ยังพบหลักฐานที่เป็นประเด็นสำคัญ
ไม่น้อยไปกว่าประเด็นการค้ามนุษย์
นั่นก็คือบัญชีสวยที่ทางร้านคาราโอเกะ

ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน
และปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
ได้รับไต่สวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้ว
ติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
ปฏิบัติการบุกทลายร้านคาราโอเกะสามแห่ง

ของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
พบหญิงบริการชาวลาวกว่า ยี่สิบ คน
ในนั้นมีเด็กซึ่งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ระบุอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรวมอยู่ด้วยถึง แปด คน

นายตำรวจของสถานีตำรวจภูทรภูเรือทันที

เนื่องจากต้องอยู่เพื่อสะสางคดีที่เกิดขึ้น
นอกจากนี้ยังมีการแจ้งข้อหา แปด ฐานความผิด

รวมทั้งข้อหานักคือค้ามนุษย์
ส่วนบัญชีสวยที่ระบุชื่อบุคคลชื่อหน่วยงาน
หมายเลขโทรศัพท์เลขที่บัญชี
พร้อมหลักฐานการโอนเงินอย่างชัดเจนนั้น
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบราม
การทุจริตในภาครัฐหรือปปท.

ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการปปท.
มีมติรับไต่สวนข้อเท็จจริงในคดีเจ้าหน้าที่รัฐ
เกี่ยวข้องกับสวยคาราโอเกะกาม
ซึ่งมีผู้ต้องหาทั้งหมด หก คน
คดีนี้ปปทจะใช้เป็นโมเดล

ที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์

อย่างรอบด้านลดขั้นตอนการสืบสวน
คาดว่าจะทราบผลภายในหกเดือนนี้
ทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่สำรวจที่ตั้งของร้านคาราโอเกะ
ซึ่งถูกจับกลุ่มก่อนหน้านี้พบว่า
อยู่ห่างจากสถานีตำรวจภูทรภูเรือ

มีการค้ามนุษย์ในพื้นที่แห่งนี้ได้อย่างไร
อำเภอภูเรือเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
เป็นเมืองธรรมชาติ นะครับ

ต้องนำเรียนว่าสถานที่เนี่ยก็อยู่ถนนหลักนะครับ
ถามว่าไกลจากโรงพักไหมนะครับ
คืออำเภอภูเรือเป็นอำเภอเล็กๆนะครับ

สถานีตำรวจภูทรภูเรือยังย้ำว่า

แต่ได้ตั้งข้อสังเกตการจับกลุ่มครั้งนี้
เป็นการจัดฉากขององค์กรอิสระ

ร้านคาราโอเกะปิดตัวมาหลายเดือน
จนวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
มีเด็กชาวลาวมาสมัครงานที่ร้าน
จึงเปิดให้บริการในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์
วันถัดมาก็ถูกจับกลุ่ม
ด้านผู้อำนวยการฝ่ายสืบสวนองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์
ระบุว่าใช้เวลาติดตามกลุ่มเด็กผู้เสียหาย
เพื่อเก็บข้อมูลนานกว่าสี่เดือนแล้ว
ประมาณวันที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง กุมภาพันธ์

เด็กคนนั้นเนี่ยที่ที่ติดต่อกับทางสายลับเราเนี่ย
ระบุว่าตัวเองเนี่ยอายุ สิบหก ปี

เด็กมากและยังไม่ถูกเปิดบริสุทธิ์ด้วยนะครับ
จะย้ายมาที่ร้านใหม่แล้วก็จะมาขายบริการทางเพศ

ร้านไหนกล้าที่จะรับเด็กอายุต่ำขนาดเนี้ย

มันไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงเอกสาร

คุณทราบชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาอายุประมาณเท่าไหร่
ถ้าคุณไม่มีเจตนาที่จะขายบริการทางเพศเด็ก
อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจริง คุณจะต้องไม่รับ
ผู้อำนวยการฝ่ายสืบสวนองค์กรต่อต้านการค้ามนุษย์ยังระบุ

โดยเฉพาะพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

เพราะปัญหาสำคัญของประเทศไทย
สำหรับการรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ในขณะนี้
คือความล้มเหลวในการคัดกรองเหยื่อ
และการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน